เมาแซ่บพระเอกหน้าหวานลุกละมุนชอบหยอด
เมาะสาวในไอจีใครกันเอ่ย
ก็มีคนไปถามเจมส์จิแล้วไม่ใช่เหรอ
แต่ผมว่าไม่น่าจะใช่คุณอ่านข่าวก่อนคุณอ่าน
คือขาเมาส์ขาเผือกคนไหนที่กำลังง่วงคงได้ตาสว่างกันอีกแล้ว
เพราะล่าสุดเมื่อวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์
แฟนเพจใต้เตียงดาราได้โพสต์ข้อความแฉพระเอกหนุ่มคนหนึ่ง
มาให้เดากันอีกแล้วว่าเป็นใครคนนี้คือใครกันแน่
โดยมีการระบุว่าเป็นพระเอกหน้าหวานยิ้มละลาย
ลูกคุณชายอบอุ่นนั่นไง
เห็นว่าสดเงียบแต่หยอดสาวหม้อสาว
เพียบส่งไดเล็กไปหาสาวในไอจีคุณ

ไม่มีไม่เคยไม่กล้าไปทำในไอจีหรอก
ประจานเราเนอะเธอเนอะฉันอยากทำมากเลย

แม้กระทั่งฉันจะมีอะไรกับใครฉันก็ต้องมีคนนอนเฝ้าหน้าหัวเตียงจริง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

ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งสุดท้ายก็แบบด้วยวิธีการอะไรไม่รู้แหละ

โอ้ใจปั้มใจปั้ม

ที่ผู้ชายขึ้นบนห้องต้องให้ไปล้างบ่อปลาก่อน อีโลก

เดือนเดียวเนี่ยโดนไปหลายคนหยอดสาวทีเดียวหลายคนมันไม่ดีนะคุณพี่
จับตีคนเจ้าชู้แฮชแท็ก
ใต้ความใครเอ่ยแล้วก็ต่อแฮชแท็กต่อใต้เตียงหลัว

ใต้ความซ่อนเจ้าชู้

กินกับผู้ชาย ไม่ใช่พี่มดคือที่น้องไปถามน้องเขาปฏิเสธแล้วไม่ใช่

คุณเจมส์จิก็บอกไม่ใช่เขาแต่ผมว่าคุณเจมส์จิไม่ใช่หรอก ไม่ใช่เจมส์จิหรอก ไม่กระซิบไม่กระซิบ มากระซิบพี่มากระ เร็วๆเขียน ไม่เอาเขียน

ว่าไม่ใช่เจมส์จิ มานี่ ไม่เขียนสิเขียน สิ

เร็วคุณเขียน ไม่ใช่ เจมมาเหรอ ไม่ใช่

หันเปิดตอนนี้เขาเห็นเลยนะกล้องตัด นี่นี่นี่
เขียนเขียนเขียน เขียน
แต่ต้องถามคนนี้เพราะคนนี้เขารู้ภายในเยอะ

นี่บ้าหม้อมากเลยเธอ จริงๆ ไอ้คนนี้ฉันเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉัน เชื่อฉัน ฉันเชื่อ ป้าคนนี้ นัก นัก ข่าว รุ่นพี่นักข่าวก็เคยโดนกิน อ๋ออันนี้พี่ เชื่อใช่ ป่ะ จริงเหรอ
เชื่อ ไม่ใช่กินธรรมดาครับไปเคาะประตูให้เปิดเปิดเปิดเปิด หิวกระหายมากเธอคนนี้หิว
สิงโตนครสวรรค์ แต่เราเคยเห็นนะว่าเขาอยู่กองถ่าย

สาวคือใคร เหรอ บ้า เออ ไม่

ในห้อง พี่เขาเขียนพระเอกหน้าหวานละมุน

นักแสดงในเรื่องอินคา
โอ๊ยไปอินคาตรงผับตรงเทคไงเธอ
แต่ผมได้ยินว่าคนนี้เขามีคนที่มีความรุนแรง
โอ้ตีไง โทรด่าเอ้ยอย่างนี้
นี้เลยใช่ใช่เขาจะด่าอย่างนี้อันนี้ผมรู้ก่อน
แล้วก็บอกว่ามีอยู่วันหนึ่งชะนีจับที่ตอนนั้นบอกมีคลิปจะหลุดจำได้ไหม
เราขอเก็บไว้เป็นความลับไม่บอกใครรู้ไหมใคร ลูกน้องของ
ชื่อออก ชื่อออกเปล่าวะ อ๋อเหรอ เออเจออยู่บนรถไงเธอ
เอาเอาเอา เอาเป็นว่าสรุปแล้วไม่ใช่เจมส์จิ เอาทำไมไม่อ่านข่าวอื่นแล้ว
นะ คือคุณ นี่ออกมาจากตรงนี้มีคนมาดักรออยู่ข้างหน้าปะเนี่ย ฉันเชื่อถ้าเป็นคนนี้ฉันเชื่อ